ราขึ้นโรงพักอีกแล้ว คราวนี้เป็นคิวคุณใหม่สุคนธวานะคะ

เพราะว่ามีคนเอารูปภาพของเธอไปใช้ติดในร้านขายกาแฟ
ประหนึ่งว่าเธอเป็นเจ้าของร้าน
เธอถึงได้เรียนรู้ว่าเอ้ามีคนแอบเอาภาพไปใช้
เหมือนแอบอ้างเรื่องของธุรกิจเลยนะ
ใช่เนี่ยค่ะเธอบอกว่าสองวันก่อนเพื่อนส่งรูปมาให้
เป็นรูปของเธอติดอยู่ที่รถขายอาหารที่ขายอยู่ในหลายสถานที่
พอตรวจสอบดูโอ้โหรูปนี้เนี่ยถ่ายมาสิบกว่าปีแล้ว

คือถ่ายตอนที่เธอไปเป็นแขกรับเชิญออกรายการทีวีช่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องช่องทางทำกินนะคะ
ซึ่งทางร้านเนี่ยเอ้ยขออภัยทางรายการเนี่ย
เขาเชิญร้านยำขนมจีนคุณวันมาออกรายการ
หลังจบรายการเจ้าของร้านเขาก็ขอถ่ายรูปกับเธอเธอก็ถ่ายไป
ไม่รู้เลยว่าร้านจะนำรูปไปติดที่รถขายอาหารที่มีอยู่กันหลายสาขา

แต่ประเด็นมันคือว่าอยู่มีคนโทรมาไง
โทรมาหาบ่อยเลยบอกว่าเนี่ยคุณดูอะ
ยำขนมจีนคุณวันแซ่บเวอร์แต่เป็นรูปคุณใหม่ถือจานอะ

คุณใหม่คุณใหม่จะมีการขายแฟรนไชส์ร้านยำขนมจีนไหม
เธอก็เลยงงว่าฮะนี่ฉันไปทำธุรกิจขายยำขนมจีนตั้งแต่เมื่อไหร่หรือ
พอมาได้รับรูปภาพทั้งหมดจากเพื่อนก็เลยรู้เรื่องราวค่ะ
ติดต่อไปหาเจ้าของภาพเจ้าของร้าน
พูดคุยกันบอกว่าขอความกรุณาให้เอารูปใหม่ออกนะคะ

เบื้องต้นเพราะว่ามีการนำรูปออกไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่หมด
เลยตัดสินใจมาลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าครบสามวันแล้วยังเอาออกไม่หมดเนี่ย
ก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีทางกฎหมาย
เพราะคุณหมายบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะใจร้ายเอาเรื่องเอาราวหรืออะไร

สมมุติลูกค้าไปกินแล้วปวดท้องท้องเสียหรืออะไรยังไงก็แล้ว
แต่เนี่ยคนที่เดือดร้อนมันคือเธอไง
หรืออาจจะแอบอ้างไปขายเฟรนชายอะไรอย่างนี้
เธอก็มายืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องนะครับกับธุรกิจนี้